คุณผู้ชมครับนอกจากพระเอกปทฤษฎีนั้นเป็นคนที่มีวินัย
แต่ว่าฝีมือการแสดงของปอนนั้นถือว่าสามารถครองใจแฟนละครมาโดยตลอดนะครับ
เหตุผลนี้ทำให้ปทฤษฎีนะครับสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในใจของพี่น้อง
ในวงการบันเทิงรวมทั้งบุคคลทั่วไปครับ
ไม่ใช่แค่พระเอกในละคร
แต่ปทฤษฎียังเป็นพระเอกในชีวิตจริงด้วย
เพราะเขาได้แบ่งที่นาของตัวเองส่วนหนึ่ง
ที่บ้านเกิดในจังหวัดบุรีรำให้ชาวบ้านทำนาแบบฟรี
โดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่านาแต่อย่างใด
กลายมาเป็นความผูกพันระหว่างครอบครัวสหวง

ทุกฤดูเก็บเกี่ยวครอบครัวสหวงจะได้รับน้ำใจกลับคืนมา
ในรูปแบบผลผลิตทางการเกษตร
ทั้งข้าวและผลไม้นานาชนิด
นอกจากนั้นปและพ่อแม่หลังวัยเกษียณ
ยังร่วมลงมือทำเกษตรด้วยกัน
โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แปรเป็นสวนเกษตร ไร่นาป่าสงวน
ที่ให้ผลผลิตเป็นที่ชื่นใจ
ความเอื้ออาทรของปทฤษฎี
ไม่ใช่มีต่อเพื่อนมนุษย์เท่านั้น
แต่ยังเผื่อแผ่ไปยังเพื่อนร่วมโลก

เขาทำหน้าที่ทูตประจำภาคพื้นเอเชีย
ของสมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งโลก
ที่มีบทบาทในการรณรงค์ให้ประชาชน
ตระหนักถึงความสำคัญของสวัสดิภาพสัตว์
และยุติการทำร้ายสัตว์
ความมหัศจรรย์ของการให้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้

เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสภากาชาดไทยในปี สองพัน
ในการรณรงค์ให้ประชาชนบริจาคโลหิต
เมื่อถึงคราววิกฤตชีวิตของตัวเอง
เขาก็ได้รับผลจากการให้ตอบแทน

และประชาชนบริจาคโลหิตให้ไม่ขาดสาย

ก็ยังมีกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน
หลั่งไหลเผื่อแผ่มาสู่ครอบครัวของพระเอกนิสัยดีด้วย

เวียนมาถึงพระเอกหนุ่มก่อนวัยอันควร
แต่เชื่อว่าความดีที่มาจากเนื้อแท้
จะทำให้ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อปอทฤษฎี
ตราตรึงอยู่ในความทรงจำ
และหัวใจของคนไทย ในฐานะ พระเอกหัวใจพระเอก